ชนบุรีค่ะผู้หญิงคนนึงเนี่ยร่วงลงมาจากระเบียงชั้นหกคอนโดเสียชีวิต
เพื่อนและแฟนหนุ่มก็คือช็อกไปตามตามกันเพราะว่า
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้มีท่าทีจะก่อเหตุแบบนี้เลย
และมีแพลนกำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มด้วยค่ะ
คือกล้องวงจรปิดจับนาทีนี้ได้จริงนะคะเป็นนาทีสุดท้ายของชีวิตผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ
เป็นคอนโดที่พัทยาใต้จังหวัดชนบุรีนะคะ
นี่คือนางสาวนิชานันเบลวัยสี่สิบสี่ปีชาวนครราชศรีมาค่ะ
ร่วงลงมาจากชั้นหกของคอนโดร่างกระแทกกับรถมอเตอร์ไซค์ของลูกบ้าน
แล้วก็ร่วงลงไปกระแทกพื้นอีกทีนึงเธอเสียชีวิตทันทีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ตำรวจสภเมืองพัทยาลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบร่างเธอเนี่ยอยู่ในชุดชั้นในนะคะกระดูกหักหลายแห่งทำให้มีเลือดไหลออกจากปากและจมูก
ข้างศพมีนายพอลเจมส์เซิร์เวอร์วัย เจ็ดสิบแปด ปี ชาวนิวซีแลนด์นั่งกอดศพอยู่ข้างๆ
แล้วก็มีเพื่อนผู้ตายนั่งดูด้วยความตกตะลึงค่ะ
สอบถามพยานในเหตุการณ์รวมถึงเพื่อนสนิทของคนตายนะคะเขาบอกว่าทั้งคู่เพิ่งจะคบหากันได้ห้าเดือน
ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ดูรักกันมากไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกันเลย
แล้วแฟนชาวนิวซีแลนด์เนี่ยเพิ่งจะจองรถยนต์ซื้อคอนโดเพื่ออยู่ประเทศไทยแบบถาวร
และมีแพลนจะขอผู้ตายแต่งงานเร็วนี้ค่ะ
โดยก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ก็มานั่งดื่มสังสรรค์กันที่บาร์ใต้คอนโด
แล้วก็เดินจูงมือกันกลับไปที่ห้องพักชั้นหกก่อนที่เธอจะตกคอนโดเสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐลงพื้นที่นะคะที่คอนโด ซึ่งคอนโดนี้เนี่ยลูกบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
จุดที่ผู้ตายตกลงมาเนี่ยเป็นทางเท้าของโรงแรมมีมอเตอร์ไซค์ล้มตะแคงอยู่หนึ่งคันก็เป็นคันที่ผู้ตายตกลงมาทับคันนี้แหละค่ะ
ส่วนที่ห้องของนางสาวนิชานันที่ชั้นหกด้วยนะคะระยะความสูงเนี่ยยี่สิบเมตรนะคะ สูงขนาดนี้ค่ะ
เมื่อกี้นี้ที่เราแพนกล้องขึ้นไปก็คือห้องของผู้ตายเนี่ยเหมือน
มันมีผ้าม่านสีเหลืองครับปิดเอาไว้ทีมข่าวได้คุยกับผล
รอปภคอนโดเขาบอกว่านางสาวนิชานันอยู่คอนโด

แต่เพิ่งเห็นแฟนชาวต่างชาติไปไหนมาไหนด้วยกัน

ดูไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกันเลย

ก็เป็นคนนิสัยดีอัธยาศัยดีร่าเริงอารมณ์ดี

เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นอุบัติเหตุ
เห็นรอปภกลางคืนว่า เห็นแต่เขาพัดตกลงมายังไงไม่รู้หรอ

ลงพื้นที่ไปดูจุดสุดท้ายที่ผู้ตายอยู่ก็คือ

ที่ว่ามานั่งดื่มกันกับแฟนหนุ่มชาวนิวซีแลนด์นะคะ
ก็เจอเพื่อนของผู้ตายจับกลุ่มคุยกันอยู่

เมื่อวานเนี่ยผู้ตายกับแฟนลงมานั่งดื่มสังสรรค์กัน

ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกัน
อาจจะมีพูดคุยกันเสียงดังบ้าง
แต่สุดท้ายก็จูงมือกันกลับไปบนห้อง

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนไม่เคยกอดเธอเลย
พี่ไม่คิดว่าจะเป็นคนที่เรากอดเมื่อคืนครั้งสุดท้ายอะ ด้านตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็เปิดเผยคำให้การของแฟนชาวต่างชาตินะคะว่า

ด้วยความที่เห็นแฟนเมาหนักแล้วเลยบอกขึ้นไปพักเถอะ

แล้วสุดท้ายมันพลาดนะคะ ก็เลยพลัดตกลงมา
จนเสียชีวิตจริงจริงคือร่างเนี่ยไปกระแทกกระถางต้นไม้ที่ชั้นห้าก่อน
เกี่ยวจนชุดนอนขาดเธอก็เลยร่วงลงมากระแทกพื้นในสภาพสวมแต่ชุดชั้นในค่ะ
เป็นกางเกงในตัวเดียวอะนะคะ นอกจากนี้จากการสอบปากคำพยานแวดล้อม
รวมถึงหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่พบพิรุษหรือข้อสงสัยว่ามีคนทำให้ผู้ตายตกลงมาจากระเบียง
ประกอบกับญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะก็เลยสรุปได้ว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ
เบื้องต้นญาติรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่โคราชแล้วนะคะ แสดงความเสียใจด้วยค่ะ